ช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้หลายคนเดินทางต่างจังหวัด
อย่างที่ทราบกันดีว่าตำรวจเขาต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว
ในการตรวจตราเข้มงวดลดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็มีตำรวจนายหนึ่งเขาโพสต์คลิปร้อง
แล้วก็เล่นกีต้าดัดแปลงจากเพลงดังของคุณเสกโลโซด้วย

นี้ปรากฏว่าโดนใจชาวเน็ตอย่างมากนะคะจะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
คอยเช็ดเธอไม่ให้เมา หัวใจเจ้ากรรมมันรู้ดี ว่าเธอ
ไม่ชอบเรา อยากให้รู้ว่าเธอเมา มันเสี่ยงตาย นี่เขา
แปลงเนื้อ ชอบจังเลยคือไม่ได้เกี่ยวกับคุณ
สกนะ ไม่เกี่ยว แค่เอาแบบทำนองดนตรีมาแต่มาแปลง

ฝากไปถึงประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยนะคะ
ดาบตำรวจคนนี้เนี่ยเขาเอาทำนองบทเพลงของใจสั่งมาของเสกโลโซมาดัดแปลงเนื้อ
แล้วก็ตั้งชื่อเพลงว่านายสั่งมา
บทเพลงเนื้อหาก็คือเตือนสติแล้วค่ะ
ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเคารพกฎจราจร

และให้เข้าใจถึงการตั้งด่านตรวจของตำรวจในแต่ละพื้นที่ด้วย
ก็บอกว่านี่เป็นเสียงของความห่วงใยจากตำรวจทั่วประเทศนะคะ
เอาไปฟังเนื้อเพลงต่อกันอีกหน่อยค่ะ
ฉันตั้งทั่วไทย นายสั่งมา อย่าโกรธกันนะ คนดี หน้าที่ของฉันนั้นห้ามลา เฝ้าถนนดูรถราให้ปลอดภัย
จุดสุดท้ายกลับไปได้พบญาติพี่น้อง
อยากให้มองให้มองว่ามีด่านนั้นดี
ขับรถราปลอดภัย

ให้โชคดี
ขอโทษเธอสักที
ด่านเยอะไป
อยากบอกบางคน
ถ้าเมาค้างง่วงไป
จอดรถพักร่างกาย
ฉันเฝ้าเธอ โอ้เย่ เย่

ฉันตั้งลงไปนายสั่งมา นี่นะคะ

ใครเห็นเขาก็แชร์ต่อกันในโลกโซเชียลนะคะ

เปิดใจของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
หวังให้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ย
เข้าใจการทำงานหน้าที่ของตำรวจหน่อยนะคะ
อยากให้ปฏิบัติตามกฎจะได้ปลอดภัย
กลับบ้านกันไปถึงบ้านไปพบหน้าญาติพี่น้อง

ที่จะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วย